เหตุการณ์ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์ลุงวัยหกสิบสี่ปีล้มป่วย
แต่ว่าญาติญาติเชื่อกันว่าเนี่ยโดนผีปอบเข้า
เพราะฉะนั้นก็ไม่รักษาแผนปัจจุบันแล้วค่ะ
มีการขับไล่ปอบกันเองนะคะ
โดยที่มีการเชิญหมอธรรมมาช่วยขับไล่
แต่ปรากฏว่าอาการคุณลุงก็ไม่ดีขึ้น
ซึ่งสาเหตุจริงแล้วมันเป็นเพราะว่าคุณลุงคือเขาป่วยหนักแล้วค่ะ
คือเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายเป็นโรคตับระยะสุดท้ายนะคะ
ก็เลยอาการแย่ทั้งเพ้อทั้งนอนสมไม่มีแรงค่ะ
แต่ไปดูช่วงบรรยากาศที่เขาทำพิธีไล่ปอบกันก่อนนะคะ

ไปเลย มึงไปแม่มึงไปก็ไป ไป ไป มึงไปแม่ มึงไปมึงยังมาตาย

ไปยัง ไปยัง ไปยัง ไปแล้ว มึงไปหรือยัง ไปไปแล้วไป ไปแล้ว ป้าบอกแล้วว่ามีมันมีมันยังอยู่นี่ มึงไปยัง

ค่ะอันนี้เป็นความเชื่อของทางครอบครัวนะคะ
เขากำลังทำพิธีขับไล่สิ่งชั่วร้าย
จากร่างของชายสูงวัยคนหนึ่งที่นอนสมอยู่ที่นอน
เพราะเขาเชื่อกันว่าเนี่ยวิญญาณปอบเข้าสิง
ก็เลยนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำใบหนาดใบขา
มาทำพิธีขับไล่วิญญาณตามความเชื่อนะคะ
จนถึงขั้นชายสูงวัยคนนี้กากเลือดออกมาเลย
ระหว่างทำพิธีปรากฏว่าชายหนุ่มที่อยู่ในพิธีคนนึง
ก็มีอาการแปลกพฤติกรรมเหมือนผีเข้า
แสดงอาการร้องไห้โฮแล้วก็แยกตัวออกไป

เช่นเดียวกับหญิงสูงวัยอีกรายอยู่ดีก็กรีดร้องเสียงดัง
คนในพิธีเขาก็ตกใจเริ่มขวัญเสียกันว่า
เป็นอะไรทำไมผีไปเข้าคนอื่นหรือเปล่า
ก็รีบติดต่อหานายอำนาจโพนอกหรืออาจารย์ออสแห่งบ้านผู้เตย
ซึ่งชาวบ้านที่นั่นเขาตั้งให้เป็นหมอธรรมประจำหมู่บ้าน

เขาก็ทำพิธีปัดรังความเป่าหัวจนอาการทั้งคู่สงบลง
จากนั้นหมอธรรมก็บอกให้ญาติญาติลูกหลานที่อยู่ในพิธี
นำดอกไม้ทูบเทียนมาตั้งขันห้าทำพิธีขอขมาผู้ป่วย
ซึ่งทราบชื่อต่อมาว่าผู้ป่วยคือนายบุญร่วมปรานีชาติอายุหกสิบสี่ปีนะคะ
จนเหตุการณ์เริ่มคลี่คลายลง
ปรากฏว่าช่วงบ่ายของเมื่อวาน
ญาติผู้ป่วยประสานมายังอาจารย์ออสอีกรอบ
บอกว่าอาการแย่ค่ะพฤติกรรมแปลกด้วย
อย่างเช่นมีอาการพูดจาเพ้อเจอร์คนเดียว
อยากกินลาบอยากกินเลือดแล้วก็ลุกขึ้นมานั่งเอง
จากที่ไม่เคยนั่งเองได้เพราะว่าป่วยหนักนะคะ

ไม่ได้พูดไม่ได้จาไม่ได้ลุกขึ้นนั่งก็เลยทำน้ำพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ประพรมร่างกาย
แล้วก็รอบบ้านปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้นะคะสร้างขวัญกำลังใจให้กับลูกหลานเนี่ยค่ะ
ขณะเดียวกันอาจารย์ออสแนะนำญาติพี่น้องลูกหลานว่าต้องดูแลคุณตาใกล้ชิด
เนื้อเช็ดตัวให้ทำความสะอาดร่างกายเปลี่ยนที่นอนให้คนป่วย
เพราะว่านายบุญร่วมเนี่ยอาการหนักนะคะเข้าออกโรงพยาบาลบ่อย
ครั้งสุดท้ายหมอก็เลยให้กลับมาอยู่บ้าน อยากให้ลูกหลานทุกคนช่วยกันดูแลท่านในช่วงบั้นปลายชีวิต
เพราะว่าอวัยวะภายในตอนนี้ก็สูญเสียไปเกือบหมดแล้วก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่เขามีอาการเพ้อ
แต่เพื่อความสบายใจของลูกหลานเนี่ยอาจารย์ก็เลยต้องทำพิธีให้เป็นขวัญกำลังใจนะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่ไปพิสูจน์เรื่องนี้ด้วยเดี๋ยวไทยรัฐนิวโชว์มีรายละเอียดนะคะ
ใช่ครับ อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องของศัยศาสตร์ผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาถูกทำของใส่เป็นคุณสัย
อยู่ที่มหาสารคามญาติญาติก็เลยแก้ด้วยการเอาจิ้งจกเป็นเป็นให้กินแล้วต้องกลืนลงไปแบบนี้ฮะ
นี่ครับ เห็นไหมเธอนอนอยู่บนเสือนะ มีผ้าห่ม
แท่นพิธีด้านหลังเนี่ยมีสองท่านทำพิธีอยู่มีพระสงฆ์อยู่รูปหนึ่งเธอก็นอนไปแล้วโยงสายสิญจน์จากตรงแท่นนั้นมามาที่ตัวเธอนะครับ
แล้วคลิปนี้ตัวเธอเองก็โพสต์เองลงติ๊กต๊อกหลังจากนั้นเอาจิ้งจกใส่ถังน้ำเงินมาให้เธอเอาใส่เข้าปาก
จิ้งจกเป็นนะ แล้วมันก็ดิ้นในปากเธอก็ นี่นี่นี่เธอก็พยายามจะกระอักกระอ่วนนะจิ้งจกเป็น
แต่ต้องกลืนครับแล้วก็กลืนน้ำตามลงไปเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีโอ้ตายแล้วจิ้งจกเป็นเป็นนะฮะ
เธอเป็นคนเอาคลิปนี้โพสต์ลงติ๊กต๊อกเองครับนะฮะมีคนถามเธอเยอะว่าเฮ้ยคุณใส่อะไร
แล้วเธอกินแล้วมันเป็นยังไงมันหายหรือเปล่าเธอก็ตอบบอกว่าเธอเนี่ยรู้สึกว่าพอไปส่องกระจกเนี่ย
มันไม่ใช่หน้าตัวเอง นะฮะแล้วคนที่เขารู้เขาบอกว่าก็น่าจะเป็นการโดนทำของคุณไสยใส่ ค่ะ
กินจิ้งจกเขาบอกว่ามันเป็นการขับไล่ของพวกนี้ออกจากร่างกายนะฮะ
ชาวเน็ตก็บอกว่าจริงเรื่องคุณสัยคนที่เชื่อเขาก็มีนะ
เคยโดนก็มีแก้มีทั้งหลายอย่างเอาน้ำล้างเท้าพ่อแม่มาดื่มกิน
เอาผ้าถุงที่แม่ใส่มาคุมหัวอะไรบ้าง
บางคนก็แนะนำให้เธอนั้นไปบวชชีพราม
เข้าวัดอะไรไปเพื่อเป็นการแก้ก็ได้
หรือเอาเบี้ยแก้มาห้อยก็ได้อะไรแบบนี้
อันนี้ก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะคุณผู้ชมครับ
ก็เอามาให้ชมกันว่ามันมีเกิดขึ้นจริงที่มหาสารคามนะฮะ